เวลาที่เห็นรถพยาบาลรถฉุกเฉินคือเรารู้กันอยู่แล้วแหละ

แต่นี่เดี๋ยวให้ดูค่ะสามวัยรุ่นอายุแบบสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดคึกขนอง
กำลังบิดกำลังหมอบอยู่บนท้องถนนเนี่ยนะ
หันไปเห็นรถพยาบาลเปิดไซเรนมาแทนที่จะหลบให้
เขาขวางแล้วก็ซิ่งแข่งกับรถพยาบาล ค่ะ โอ้
โอ้โ หคือได้ยิน เสียงหวอแล้วมันคึกเหรอฮะ? โอ้โฮคุณดูสิ
นั่นน่ะสิแล้วถนนตั้งกว้างเลนด้านข้างก็มี

เข้ามาแล้วก็มาจ่อมาขวางอยู่หน้ารถพยาบาลแบบนี้

หมอบบนรถจักรยานยนต์แบบนี้ระวังนะ
เดี๋ยวจะไปหมอบบนถนนแล้วให้รถพยาบาลเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าหลายคนเห็นคลิปนี้บอกน้อง
ตอนนี้นำหน้ารถระวังเถอะเดี๋ยวจะไปอยู่ท้ายรถพยาบาลซะเองอะนะ เออครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลวังยางอำเภอพันนานิคมที่สกลนครค่ะ
แล้วก็อยากรู้เหลือเกินว่าทั้งสามโจสามซ่าเนี้ย

ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครไปสืบมา
แล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวได้สามคนนี้
รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าตำรวจเนี่ยค่ะสามคัน
เอาผู้ปกครองของน้องทั้งสามคนมาดำเนินคดีด้วย

แต่ละคนอายุ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ทั้งนั้นเลย
ซึ่งน้องเขาก็บอกว่าพวกผมขี่รถออกมาจากหมู่บ้าน

ได้ยินเสียงรถไซเรนเปิดวออยู่เนี่ย
หันไปมองอุ๊ยรถพยาบาล
แทนที่จะหลบให้กลายเป็นความคึกขนองค่ะ
แล้วน้องก็ยอมรับว่าตามคลิปที่ออกไป
ผมทำแบบนั้นจริงตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาล่ะค่ะ
ร่วมกันแข่งรถในทางขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ขับรถไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเมื่อเห็นรถฉุกเฉิน
แล้วก็บอกว่าให้เสนอนะยึดรถที่ใช้ในการกระทำผิดด้วย
จะได้เป็นตัวอย่างไม่ให้คนอื่นทำแบบนี้
แล้วเอาจริงนะพ่อแม่ผู้ปกครองก็ถือว่ามีความผิดด้วยไม่ดูแลบุตรหลานให้ดี
ใช่อย่าทำแบบนี้เลยนะฮะมันอันตรายต่อตัวเองด้วยอันตรายต่อคนอื่นด้วยนะฮะ